ท่านผู้ชมครับถ้าท่านได้เห็นคลิปคลิปนี้นะครับ
เขาจะรับงานส่งของให้กับร้านค้า
เขาเผยแพร่คลิปบอกว่าเนี่ย
ร้านค้าที่จ้างงานเขาเนี่ยสุดท้ายแล้วไม่จ่ายสตางค์

ล็อกประตูปึ๊กเดินหนีขึ้นข้างบนเลย

แต่ดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนฮะ

บรรยากาศเงียบแต่กินใจเหลือเกินนี่ฮะ

ว่าผู้ชายคนนี้เจ้าของร้านเนี่ยเราเจอแล้ว
เดี๋ยวท่านรอฟังที่เขาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ
คลิปสั้นนะฮะแต่หนุ่มแกรปคนนี้บอกว่า
ชายคนหนึ่งล็อกประตูกระจกใส่หน้าเขานะครับ
แล้วเดินหันหลังขึ้นชั้นสองของบ้านไปเลย

บอกว่าเนี่ยมารับงานอ่าส่งของให้กับร้านนี้นะครับอ่า
แล้วก็ไม่จ่ายสตางค์ก็ยังแชทไปหานะ
เขาก็บอกในแชทบอกว่าเนี่ยข้อความที่ผมแชทไปเนี่ย

โน้นก็ตอบกลับมาว่าเขาโอนให้แล้ว
ก็บอกไปว่าช่วยรับโทรศัพท์หน่อยครับ
ผมจะจบงานไม่ได้ทำไมพี่ใจร้ายอย่างนี้
นี่ฮะแล้วเขาก็เอามาโพสต์
เพื่อบอกเล่าเรื่องราวขอความเป็นธรรมผ่านสังคมออนไลน์
วันนี้นะครับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่ถูกพนักงานแกรปบันทึกภาพเอาไว้
แล้วบอกว่าไม่จ่ายสตางค์เขาคนนี้นะฮะ
เดี๋ยวฟังนะฮะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
นายนัทธวุฒิมุ้ยแก้วเขาเป็นพนักงานร้านอาหารทะเลแช่แข็งแห่งหนึ่ง
ในซอยรามคำแหงยี่สิบสี่นะครับ
เขาบอกว่าปกติแล้วร้านเขาเนี่ยเวลาจะส่งอาหารให้กับลูกค้าก็เรียกแกรป
ก็เรียกแบบนี้ทุกวันนะปกติเขาจะหักผ่านบัตรเครดิต ค่ะ

วันเกิดเหตุก็คือสามทุ่มสิบห้ากรกฎาคม
คืนนั้นลูกน้องของเขาก็เรียกแกรปให้มารับของ นะที่ซอยรามคำแหงยี่สิบสี่นะฮะ
ให้ไปส่งที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวปิ่นเกล้า

คิดราคาก็คือสองร้อยหนึ่งบาท

พอเรียกรอบสองเนี่ยระบบมันเปลี่ยนการชำระจากบัตรเครดิตเนี่ย
มันไปคลิกที่ระบบเงินสด
มันก็เลยมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้น
เขาก็ขอดูรายละเอียดงานอ่าแล้วก็เปิดประตูร้านนะ
เขาบอกเขาเปิดประตูร้านนะ แล้วก็คุยกัน
พอคุยแล้วก็อ้าวเนี่ยเขาบอกเนี่ยคุณดูกล้องวงจรปิด
แต่ตอนแรกกล้องวงจรปิดมันจะเร็วกว่าเหตุการณ์ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
เขาก็มาเปิด แล้วบอก อ่าเนี่ยมาเก็บเก็บค่าบริการเขาก็ขอดูรายละเอียด คิดถึงเขาไง
แต่คันที่สองเขานึกว่าหักบัตรเครดิตมันต้องจ่ายเงินสดเขาเลยยังไม่ได้จ่าย
เนี่ยเขาก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวขึ้นไปเอาที่ชั้นสองกันแล้วกัน
เพราะว่าต้องให้พนักงานอีกคนนึงเป็นคนจ่ายเงิน
เพราะมันไม่สามารถปล่อยหน้าร้านเอาไว้ได้อืมอ่าเขาก็เลยล็อกล็อกแล้วก็เดินขึ้นไป
เพื่อไปคุยกับพนักงานที่ทำหน้าที่จ่ายเงินที่อยู่ข้างบน นะแล้วพ่อหนุ่มคนนี้เขาบอกเนี่ยก็ดูกล้องวงจรปิด ค่ะ
เขาก็เลยถ่ายถ่ายถ่ายถ่ายเอาไว้แล้วก็เอาไปโพสต์หาว่าเขาไม่จ่ายเงิน
ความจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ขึ้นไปรับเงินด้วยกันข้างบนชั้น๒
แต่เขาไม่ยอมเข้ามาเขาเลยจำเป็นต้องล็อกประตูร้านนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่า พูดจาไม่ดีใส่อะไรเลยนะครับ พูดปกติเลยไม่เคยเบี้ยวเงินไม่เคยไม่จ่ายเงินด้วยนะเขาก็ขึ้นไปแล้วก็ไปคุยกับพนักงาน จ่ายเงินแล้วก็ให้ไปโทรไปกับแกร็บแล้วก็ไปพูดว่าเออจะจ่ายทางบัตรเครดิตได้ไหมอะไรยังไง ว่าอย่างนั้นเหรอเหรอ คนไทยคน
เนี่ยฮะเขาบอก

ครับอ่านะก็มีคู่กรณี

ยอมจ่ายเงินก็เลย
แล้วก็หาว่าทางผู้

เหมือนผมทำหน้าน้อยแล้วจะเรียกมาชั้นสองอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่อยากเดินตามมา
ที่มาทราบตอนหลังแต่ผมว่าน้อยน้อยคือผมน้อยน้อยพนักงานผมที่ทำไม
เรียกเงินสดทั้งนั้นที่ปกติเราเรียกเงินบัตรเครดิต
พนักงานผมให้ไปเขาไม่อยากมีปัญหาเขาพาพวกมาด้วย

เห็นเขาแจ้งกี่คนนะสอง

เราก็พยายามสอบถามไปยังหนุ่มแกรป

ว่าทางนี้เขาชี้แจงแล้วก็มีหลักฐาน